เมื่อวานนี้มีคลิปมีโพสต์ที่ทางญาติญาติเนี่ย
เขาตามหาหญิงสาวคนหนึ่งเธอชื่อชื่อเล่นชื่ออุ๋ม
บ้านอยู่ที่แก่งกระจานเพชรชบุรีนะฮะ
ก็เป็นร้านขายของชำนะครับ

บุกเข้าร้านขายของชำกระโดดผังกำแพงเนี่ยฮะ
ที่เป็นลักษณะที่กั้น ที่เป็นไม้

ปึ้งเข้ามาเลยแล้วก็ฉุดกระชากลากถูไปเลยคืนวันที่ยี่สิบนะฮะ

แต่เห็นภาพนี้แล้วก็น่าตกใจจริง เพราะล็อกคอเลยอะ คือลากเลยเดี๋ยวออกไปเนี่ยลากไปกับพื้น ใช่ โอ้โหดูสิเห็นไหม โอ้โหแล้วไฟฉง

ตามหาบอกตามหาน้าผมหน่อย
ใช่เมื่อวานที่เราเล่าไปเราก็ตกใจนะว่าเออไม่รู้เธอเป็นตายร้ายดียังไงใช่ไหมด้วยความเป็นห่วง
ทีแรกยังคิดว่าเกิดอะไรขึ้นอ๋อตกลงเขาเป็นอดีตสามีเขา หึงหวงตามง้ออะไรกันนี่แหละ
แล้วก็มาเนี่ยฮะ ฉุดไปอย่างนี้เลยนะครับ มีภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งนะฮะ
เหตุการณ์ วินาทีเดียวกันเลย แต่นี่เป็นอันนี้เป็นครั้งแรกก่อน
คือความจริงแล้วผู้ชายคนนี้เนี่ยไม่ได้ก่อเหตุแค่ครั้งแรกในคลิปเมื่อกี้นะฮะ ค่ะ
แต่เคยก่อเหตุมาแล้วก่อนหน้านี้นี่สิบห้ากันยายนนะครับอันนี้ตอนกลางวัน
เที่ยงกว่ากว่าเกือบบ่ายคนก่อเหตุผู้ชายคนนี้ชื่อนายโจนะ
เป็นอดีตสามีของผู้หญิงที่ถูกฉุดไปนะฮะที่ชื่ออุ่มนะครับ
มาหาผู้เสียหายที่บ้านที่นครปฐมนะฮะที่สัมพรานนะครับ
บ้านเปิดเป็นร้านขายของชำด้วยมีปากเสียงกัน
วันนั้นสิบห้ากันยายนเนี่ยอุ๋มเนี่ยต้องขับรถ
ไปเรียกตำรวจให้มาช่วย เพราะว่านายโจเนี่ยบุกมาที่บ้านอดีตสามี
ทะเลาะมามีปากเสียงกัน เกี่ยวกับเรื่องความหึงหวงนะครับ
ตำรวจมาถึงก็เห็นว่าเป็นเรื่องในครอบครัวด้วยนะ
ก็เลยให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยตกลงกัน
สุดท้ายวันนั้นนายโจ ยอมกลับไป
ยอมกลับไปนะฮะ

กันยายน ผ่านมาห้าวัน นี่ฮะในโจเนี่ยยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาทียี่สิบกันยายน
มีกล้องวงจรปิดนะครับที่นายโจเดินถือไม้ มาที่ประตูบ้าน
ของอุ๋มที่เป็นร้านขายของชำนี่นะฮะ เดินถือไม้มาแล้ว
ทุบ นี่ทุบก่อนนะปึ้งปึ้งปึ้ง ทุบเป็นรูเลย แล้วก็ตามภาพ ที่เราเห็นจากมุมด้านใน ค่ะ ค่ะ
เขาใช้ไม้ทุบกระทุ้งก่อนแล้วก็นี่ฮะ อันนี้เป็นกล้องวงจรปิด
ที่มุมด้านนอก โอ้โหดูสิเห็นไหม โอ้ยแล้วดูลากออกมาด้านนอกนะพี่อุ๋ย นี่ นี่อันนี้อีก
มุมหนึ่งด้านในเห็นไหม อุ๋มเขาพยายามหนีนะ เห็นไหมเขา ในค่ะ ใช่
พยายามหนีแต่นี่ไปออกประตูไม่ทัน
ถูกล็อกคอแล้วลากไปอย่างนี้เลย
คือในโจเนี่ยพอดึงอุ๋มกระชากอุ๋มฉุดออกไปได้เนี่ย
พาไปขึ้นรถเก๋งซึ่งมีเพื่อนของนายโจเนี่ยมาด้วย
นี่เห็นไหมฮะ
เก๋งคันนี้นะครับ แล้วก็ขับออกไปเลย ทางญาติญาติเขาก็เลย
โพสต์คลิปนี้เพื่อตามหานะครับด้วยความเป็นห่วงนะฮะสุดท้าย
เมื่อคืนนี้เนี่ยตำรวจไปตามเจอนะครับนายโจพาอุ๋มไปอยู่นู่นนะฮะ
เพชรชบุรีที่แก่งกระจาน เราได้รับแชทนะฮะแชทที่นายโจเนี่ย
ส่งข้อความมาคุยกับอุ๋ม ในช่วง ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก สิงหาคมนะฮะเมื่อ

นี่ฮะส่งข้อความมาบอกทางไลน์ บอกว่าเขาเนี่ยรักแล้วก็ทุ่มเท
กับอุ๋มมาก รักด้วยความจริงใจมาตลอด สี่ห้า ปี พยายามทำทุกอย่าง
เพื่อลบคำสบประมาท แต่พอคนเก่าซึ่งหมายถึงแฟนเก่าของอุ๋ม
เข้ามาเนี่ยคนเก่าเข้ามาเนี่ย โจรเนี่ยส่งข้อความไปบอกคนเก่านี้
ดีกว่าทุกอย่างแต่เขาก็ยังรู้สึกดี อ่านี่ฮะแต่จะทำทุกอย่างเพื่อ
ลบคำสบประมาท สิบสี่กันยายน โจนี่ส่งข้อความมาหาอุ๋มอีก คราว
นี้เรื่องเงินกู้ บอกเงินที่กู้เอาไว้เนี่ยนะเรื่องเงินกู้เนี่ย
ถ้าที่รัก บอกอุ๋มบอกถ้าที่รักจะเอาตอนนี้ก็เอาได้เลยนะ
กับแม่ต้อยพ่อเสถียร ให้แค่เจ็ดแสนห้าเพราะหักเอาดอกห้าหมื่น นี่ แล้ว
ยังพิมพ์ข้อความลักษณะตามง้อบอกรักมากไม่อยากจากไป
เสียใจมากอย่าทิ้งกันไปนะ นี่สิบสี่กันยายน แล้วสิบห้ากันยายนก็
ที่ว่าบุกไปหาเขา ที่มีกล้องวงจรปิดจนเขาเรียกตำรวจมา ค่ะ
เคลียร์แล้วก็ยอมไป ก่อนยี่สิบกันยายนนี่จะมาฉุดตัวเข้าไปเลยนะฮะ
เมื่อคืนนี้นะครับขอดูภาพเมื่อคืนหน่อยหลังจากที่เป็นข่าว
ขึ้นมาเนี่ยคุณกันจอมพลังก็มาช่วยประสานงานช่วยเหลือด้วย
ตำรวจก็ไปตามตัวจนเจอนะฮะแล้วก็ได้ตัวอุ๋มกลับมาแล้ว
นี่ คุณพ่อก็ มาดูลูกสาวด้วย โรงพักสามพรานที่นครปฐม กลับมา
ด้วยความปลอดภัย ซึ่งเธอก็บอกตั้งแต่เมื่อคืนว่าเธอไม่ขอ

บอกว่า ไม่คืนดีด้วยแน่ๆแต่ไม่ขอแจ้งความความจริงในโจเนี่ย
เคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งตอนนั้นก็ไม่ได้แจ้งความ
แต่ครั้งนี้เนี่ยก็ไม่แจ้งความเพราะว่าถ้าเธอแจ้งความเนี่ย

อย่างเช่นเพื่อนของนายโจที่มาขับรถรับพาไป
ซึ่งเธอยืนยันว่า คนนั้นเขาไม่รู้เรื่อง
แต่ถ้าไม่แจ้งความก็มั่นใจใช่ไหมคะ

นั่นไง แต่คุณพ่อของอุ๋มเนี่ยบอกว่า ตอนที่ ได้คุยกับนายโจเนี่ย
แฟนเก่าของลูกสาวเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะปล่อยอุ๋มมาก็ได้
แต่ต้องแลกกับการไม่แจ้งความ อันนี้พ่อของอุ่มเขาอ้างนะ
เขาบอกในโจเนี่ยถึงขั้นขู่ฆ่ายก ยกโคตรฆ่าล้างครัวอะไรอย่างเงี้ย

แต่บางเรื่องมันเป็นคดีอาญาที่ตำรวจก็ต้องดำเนินการนะ

เอาเป็นว่านี่คือของเมื่อคืน เมื่อคืนที่ว่ามาถึงโรงพักได้ตัวมาใหม่ๆนะฮะ พอ
ได้เจออุ๋มตอนค่ำเนี่ย ตอนสักเที่ยงคืนกว่า
นายโจก็มาพบตำรวจสพสามพรานที่นครปฐมนะฮะ
มาคุยมาเคลียร์กันในเบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องคดีต่าง
เรื่องไหนแจ้งความไม่แจ้งความ
เรื่องไหนเอาผิดไม่เอาผิดอย่างไร
แล้วจะสัญญิงสัญญากันอย่างไรว่าจะไม่ก่อเหตุแบบนี้เกิดขึ้นอีก
ท่านผู้ชมฮะล่าสุดวันนี้นะครับ
คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเรา
ไปที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
นี่ที่เกิดเหตุเลย ร้านขายของชำของอุ๋มเขา ทางครอบครัวมาซ่อมแซมแล้วนะฮะ โจที่เอาไม้มากระทุ้งแล้วบุกเข้าไปจนแบบเป็นรูโหว่เนี่ย ค่ะ
ตอนนี้ต้องซ่อมแซมแบบนี้เอาไว้ก่อน

อุ๋มลูกสาวกับนายโจเนี่ยเขาคบหากันอยู่ห้าปี

จนสองสามเดือนหลังมานี้
นายโจก็คือจิลวัตรนะชื่อจริง
อุ๋มคือวิสรุตานะฮะ

ของอุ๋มบอกว่าทั้งคู่มีปากเสียงกันรุนแรงขึ้น

โจเคยมาทุบร้านแล้วครั้งหนึ่ง

ยังกันกันได้ลูกสาวปิดประตูเขาเข้ามาไม่ได้
ไม่ถึงขั้นการทำร้ายกัน ครั้งที่สอง ก็คือสิบห้ากันยายนที่มีภาพจากกล้องวงจรปิด
โจมาที่ร้านอีกมาทะเลาะมีปากเสียง ลูกสาวต้องไปแจ้งตำรวจให้มารองับเหตุ
แล้วโจก็ยอมกลับไป และครั้งที่สามก็คือคืนยี่สิบกันยายนคราวนี้หนักเลย
โจมาถึงเนี่ยโอ้โหพังร้านบุกเข้ามาแล้วก็ฉุดตัวลูกไปเลย
ตอนนั้นแม่บอกแม่ตกใจมากกลัวลูกจะเป็นอันตราย มารู้ตอนหลังก็คือโจเนี่ย
พาลูกไปที่ชะอำแล้วก็ป่าละอูและหนองผักติ้วด้วย ที่เพชรชบุรี
ไปตามบ้านเพื่อนทยอยทยอยไปไปหลายหลัง พอเป็นข่าวดังขึ้นมาเนี่ย
ทางครอบครัวก็โทรติดต่อไปหานายโจ นะ บอกให้พาอุ๋มเนี่ยมาส่ง
แล้วในโจเนี่ยก็มีเงื่อนไขว่าถ้าจะพามาส่งเนี่ย ถ้าจะยอมปล่อยตัวอุ๋มเนี่ย
ต้องไม่แจ้งความ ช่วงสองสามเดือนหลังมานี้แม่บอกว่าลูกสาวบอกว่า
อยากเลิกกับนายโจแต่นายโจไม่ยอมนะ แล้วเคยขู่ว่าจะฆ่ายกโคตร
ทำให้ครอบครัวเนี่ยหวาดกลัวมากยอมรับว่าแม่เนี่ยโกรธร้อยเปอร์เซ็นต์
โกรธโจร้อยเปอร์เซ็นต์และไม่ให้อภัยที่ทำแบบนี้
ส่วนในอนาคตหากลูกสาวจะกลับไปคบหากับนายโจอีก
แม่บอกแม่ก็ไม่ห้าม แต่แม่จะไม่ยุ่งอะไรด้วยแล้วนะ
เพราะครั้งนี้เนี่ยมันเกินไปแม่บอกแม่โกรธร้อยเปอร์เซ็นต์
ขณะเดียวกันวันนี้นะครับโจกับอุ๋มเนี่ยได้มาเจอกัน
แล้วมาเคลียร์ใจกันนะฮะโดยอุ๋มบอกว่าตอนนี้รู้สึกอุ่นใจขึ้น
ปลอดภัยมากขึ้นที่มีหลายฝ่ายยื่นมือเข้ามาช่วย
ยืนยันว่าตอนที่โจพาตัวไป ไม่ได้ทำร้ายร่างกายอะไร
นอกจากในคลิปที่เห็นว่าฉุดกระชากลากถูไป
แต่หลังจากนี้จะไม่กลับไปหาไม่กลับไปอยู่ด้วยอย่างแน่นอน
เพราะถ้าคนรักกันจริงเนี่ยอุ๋มบอกว่าเขาคงไม่ทำแบบนี้
เรื่องเงินกับหนี้สินที่โจอ้างว่าทำไปเพราะโมโห
ตอนที่คบกันอยู่เนี่ยโอ้โหถึงขั้นแบบดูแลทุกอย่าง
หาเงินหาทองมาใช้น่งใช้หนี้
คุณผู้ชมถามประเด็นนี้เยอะเลยค่ะพี่อุ๋ย

ว่าทางฝ่ายชายเขาให้สัมภาษณ์เอาไว้อีกแบบ นึงไง ใช่
เขาบอกว่าถึงขั้นเขาต้องไปทำงานที่เสี่ยงกฎหมาย
เพื่อหาเงินมาใช้หนี้ให้กับอุ๋ม
แล้วสุดท้ายเนี่ยอุ๋มจะมาเลิกกับเขามาทิ้งเขาได้ยังไง

อุ๋มบอกว่าไอ้เงินแล้วก็หนี้สินที่มีอยู่
แล้วโจเขามาใช้หนี้ให้อะไรต่างนานาเนี่ย
มันเป็นช่วงสองปีแรกที่คบกัน
เขาคบกันห้าปี ห้าหกปี ค่ะ
ยอมรับว่าฝ่ายชายเนี่ยหาเงินมาใช้หนี้ให้จริง
แต่ช่วงสามสี่ปีหลังที่อยู่ด้วยกันเนี่ย

อุ๋มบอกอุ๋มก็ให้เงินโจนะ
ก็ให้ไปบ่อยจนอุ่มคิดว่า
ให้จนมากพอแล้วด้วยซ้ำ ค่ะ
ให้จนเกินหนี้ที่โจเคยใช้ให้แล้วด้วยซ้ำ ก็ถือว่า
ทั้งหมดเนี่ยก็ก็จบกันไปด้วยดีก็แล้วกันอุ๋มบอก ไม่ได้ทำร้ายค่ะแต่ก็ข่มขู่ ก็คือถ้าพูดผิดหูก็เราก็กลัวเหมือนกันว่า
จะทำร้ายเราหรือเปล่า เรามั่นใจไหมว่าเขาจะไม่มายุ่งกับเราจริง มั่นใจค่ะ ในอนาคตความเป็นเป็นไปได้ไหมว่าอาจจะกลับมาคบหากันอีกรอบครับในมุม คงคงไม่กลับแล้วค่ะ ถ้ารักแล้วทำร้ายกันขนาดนี้ก็คงไม่กลับแล้วค่ะ
โจนะครับโจบอกว่าอยากขอโทษสังคม ขอโทษพ่อแม่ฝ่ายหญิงขอยอมรับผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้น ตอนนี้เคลียร์ใจกันแล้วแต่โจบอกว่าแต่ลึกๆของหัวใจผมเนี่ย ผมก็ยังรักอุ๋มอยู่ ส่วนตอนนี้ก็เริ่มทำใจได้บ้าง โจบอกว่าโจขอรับปากว่าจากนี้ไป จะไม่เข้าไปทำให้อีกฝ่ายเนี่ยลำบากใจอีก
ผมต้องการเคลียร์ให้เข้าใจว่าผมผิดอะไร ผมไปหาเงินมาให้พี่นะ มาใช้หนี้เพื่อสร้างฐานะครอบครัวนะ วันนี้ ผมข้าวก็ยังไม่ทันกินเลยถึงหน้าบ้านคุณไล่ผมหนีเหมือนหมูเหมือนหมาเลย
ก็ทำใจได้นะผมไม่ใช่ว่าไม่เคยเจ็บแล้วไม่เคยผ่านมาแต่ว่าในวัยตอนนี้เราก็อายุสามสิบแปดเขาก็สี่สิบเก้าเนี่ยเราก็อยากสร้างฐานะสร้างครอบครัวใช่ไหมแต่เราก็มาโดนกดดันอย่างเงี้ยอยู่มันไม่ใช่ครั้งเดียว
อ่า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทั้งสองฝ่ายเขาบอกนะฮะ คุณกันจอมพลังนะครับบอกว่าตอนนี้ก็ถือว่าบรรยากาศทุกอย่างมันก็ดีขึ้นแต่เรื่องคดีความเนี่ย มันมีบางเรื่องที่ไม่สามารถยอมความกันได้ตำรวจเขาก็ต้องดำเนินการ แต่เอาเป็นว่าก็จะช่วยโจก็แล้วกันเดี๋ยวจะหาทนายเนี่ยมาให้โจค่ะ นะ หลังจากสัมภาษณ์เสร็จ
ฝ่ายชายเขาก็ จับมือกับฝ่ายหญิงนะความจริงเป็นรุ่นน้องฝ่ายหญิงเขาเป็นรุ่นพี่นี่เขาก็ยกมือไหว้ขอโทษ นี่ฮะขอโทษพ่อแม่ฝ่ายหญิงด้วยแล้วก็ขอบคุณคุณกันจอมพลังที่เข้ามาช่วยเหลือกัน ก็ หวังว่าจะเป็น อุทาหรณ์สำหรับทั้ง คู่นะฮะ โดยเฉพาะฝ่ายชายในโจอะ ไม่ว่าจะยังวันนี้ก็รับปากคงไม่ไปทำให้เขาต้อง รู้สึกว่าลำบากใจ ใจ มาช่วยด้วยค่ะ ไงก็แล้วแต่คุณก็ใช้กำลังทำร้ายเขาไม่ได้ อืม